ทุกคนคะมาดูเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ

สั่งของออนไลน์แล้วได้ของมาแบบไม่ตรงปก
อันนี้พ่อตั้งใจซื้อมือถือให้กับลูก

สุดท้ายพอได้กล่องมาปั๊บกำลังจะแกะดู
ว่าข้างในมันคือมือถือหรือเปล่า
บอกแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะครับ เห็นเปล่านี่เป็น มาดูนะครับ ตีกลับนะครับ บอกแล้วมีรอยแกะ คุณผู้ชมฮะ เปิดกล่องออกมา โอ๊ย

มันไม่ได้มือถืออย่างที่สั่งไว้ไง

ขวดเครื่องดื่มชูกำลังนั่นแหละค่ะ
โอ้โหหนึ่งขวดนะใส่มาแทนมือถือ
เหมือนกับน้ำหนักมันจะแบบพอกันอย่างนี้เหรอ

ก็คือพ่อค้าขายหมูในตลาดสดเทศบาลเมืองลบบุรีค่ะ
นายมนตรีเล่าให้ฟังนะ

รีบไปแจ้งความกับตำรวจเลยที่สพเมืองลบบุรี

ได้เป็นขวดเครื่องดื่มชูกำลังมาขวดหนึ่งขวดเปล่าด้วย

สั่งมาเป็นมือสองชำรุดด้วยนะ

เพราะพี่มนตรีเขาเป็นช่าง
เขาชอบสั่งของมือสองที่อาจจะไม่ต้องสมบูรณ์แบบ

เดี๋ยวผมซ่อมแล้วก็จะให้ลูก
ทุกครั้งนะเขาจะมีการตรวจสอบพัสดุก่อน
เพราะเขาเป็นคนนิยมสั่งของออนไลน์
แต่ในวันเกิดเหตุปรากฏว่าตอนมาส่งเขาไม่ได้รับเอง
คุณผู้ชมฮะมีคนที่บ้านรับให้
เขาก็เลยนี่มาแกะดูตอนหลัง
เพราะธรรมดาเขาจะแกะต่อหน้าพนักงานส่งของเลย
ต่อหน้าแล้วก็ถ่ายคลิปต่อหน้ากันไปเลย
แต่ทีนี้วันนั้นไม่อยู่บ้านฝากเพื่อนบ้านรับไว้ก่อน
แล้วพอได้รับของเขาแกะออกมาเอาไม่ทันการ

ใช่ค่ะเนี่ยแล้วคือพอสุดท้ายนะพยายามโทรไปหา
โทรไปหาพนักงานส่งพัสดุปลายสายเขาก็ไม่ได้รับไง
พอมาเปิดกล่องดูเจอแบบนี้
สั่งมือถือได้เครื่องดื่มชูกำลังครับ
เครื่องดื่มชูกำลังมันก็ไม่มีเครื่องดื่มอะไรเลยนะ
ทีนี้เดี๋ยวฟังพี่มนตรีหน่อยละกันค่ะ

โทรมาไงผมไม่ได้รับสายเอออ่าไม่รับสายมือผมเปิดแล้วผมก็โทรกลับไปทีนี้มันก็ไม่ไม่โทรกลับ
มา แล้วก็ไปฝากหน้าบ้านไว้ ฝากหน้าบ้านเสร็จก็
สาวผมก็ส่งให้น้องน้องแฟนมันก็ส่งให้ลูกชายผมเข้าบ้านอืมทีนี้ก็บอกว่าถ้าไม่ใช่ของที่ผม
สั่ง ผมจะตีกลับ ผม
ถ่ายคลิปไว้ไง ถ่ายคลิปไว้เลย
เจอจริงครับพี่เขาอุตส่าห์รอบครอบแล้วนะคุณนะ

พี่เขาตั้งข้อสงสัยไว้แบบนี้ว่าของที่มาจากบริษัทเนี่ย
หรือว่าของที่มาจากสถานที่ที่เขาส่งสั่ง
ทีนี้ถ้าเกิดว่าส่งมาจริงอ้าวมันจะต้องมีระหว่างทางสิ

เอ๊ะใครล่ะที่จะแกะกล่องออกมาได้แล้วเอาขวดเครื่องดื่มชูกำลังใส่มาแทน
พี่เขาสงสัยคนส่ง
อันนี้เป็นความสงสัยของพี่มนตรีเขานะ
เรื่องนี้ไปแจ้งความแจ้งตำรวจแล้ว
มันก็ต้องมีการสืบสวนกันต่อนะคุณนะ
ใช่ค่ะโอ้ยแหมพอมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะ

ใครที่ชอบสั่งพวกของออนไลน์เนี่ย

แล้วก็ต้องตรวจสอบความน่าเชื่อถือของร้าน

ว่ามันแบบชำรุดมันมีรอยแกะออกมาแล้วหรือเปล่า
แล้วก็ที่สำคัญถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เลยนะคะ